ส่วนการละเลขก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ

เรามีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากกันนะคุณผู้ชม

เริ่มกันที่นักร้องหนุ่มสายมู

เมื่อวานเขาถือเลิกงามยามดีกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเนี่ยเคารพนับถือ
นั่นก็คือองค์ปู่พญานาคค่ะ
คือเจ้าตัวเนี่ยนำมาบูชาที่บ้านเลยนะ
และอย่างที่รู้กันค่ะว่าท่านให้โชคมาแล้วหลายงวดคุณผู้ชม
หลังจากไหว้ขอพรเสร็จปุ๊บอะจุดทูปฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐปั๊บเลยจ้ะ
ซึ่งเลขที่จุดได้ก็คือพี่แจ๊คเห็นเป็นเลขอะไรคะ

ใช่พี่แจ๊คคิดเหมือนพลอยเลยแต่ว่าน้องบอกว่าแปดหกห้านะคุณผู้ชมนะ
แต่ถ้าใครจะมองเป็นแปดห้าห้าก็ไม่ผิด

เพียงเท่านั้นค่ะน้องก๊อตเนี่ยเล่าให้น้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐของเราฟังด้วยนะว่าตอนนี้
กำลังสร้างองค์ปู่อนันตนคราชเก้าเสียน
ซึ่งสร้างอยู่ที่บริเวณบ้านนี่แหละนะ
ปู่นี้มีความสูงอยู่ที่๑๗๙เซนติเมตร
เท่ากับความสูงของผู้ชายหนึ่งคนเลยนะ
ถูกไหมตามภาพที่เห็นเลย
คือตอนนี้อยู่ในช่วงของการลงสีแล้วก็ติดเกล็ด
ซึ่งจะมีพิธีบวงสวงใหญ่ในวันที่ห้าสิงหาคมนี้นะคะ
สวยจัง ใช่ก็ต้องรอดูนะต้องรอดูว่าจะสวยแค่ไหน
ต้องรอดูว่าเขาจะมีตัวเลขมาฝากเราเพิ่มเติมไหม
คุณกุหลาบเห็นข่าวนี้บอกว่าสาธุสาธุเลย
สาธุนะคะนี่ตั้งเก้าเสียนนะคุณผู้ชมนะ
ไปกันต่อค่ะด้านหมอลำสาวน้อยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สาวคนนี้ขอใช้เวลาช่วงปิดฤดูการแสดงเดินสายทำบุญไปเลยจ้า
เมื่อวานนี้ทัวร์ทำบุญเก้าวัดเก้าวาคุณผู้ชมค่ะ
และจะมีวัดหนึ่งที่เจ้าตัวเข้าไปทำบุญและได้ทำการเสี่ยงเซียมซีมาฝากจ้า มาแล้ว
ใช่ค่ะหลายคนเข้าไปถามอุ้งอิงลูกหนูเสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไร
ซึ่งน้องก็ได้ตอบมานะคะว่าเลข เซียมซี ที่ได้ก็คือ แตน แตนแตนแตน สองเจ็ดคืออะไร คะ เลขอย่างเนาะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องสาธุสาธุปังปังหมันหมานรวยรวยเฮงกันทั่วหน้านะคะ
จดเรียบร้อยแล้วนะคะสองเจ็ดค่ะ
ส่วนคู่นี้นะคะต้องบอกว่านานทีปีหนจะมีตัวเลขมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะ
มาทั้งทีก็สามวัดไปเลยค่ะ สำหรับหนุ่มโชคมงคลหรือว่าโชครถแห่กับสาวนัทภรรยาคนสวยเนี่ยแหละค่ะ เลิศมาเลยค่ะ
ที่ล่าสุดก็ควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวไปด้วยค่ะนานทีก็นานทีมาครั้งนะคะอย่างที่บอกไปจัดเต็มเลยค่ะ
คือเมื่อวันก่อนเนี่ยหนุ่มโชคพร้อมกับทีมงานเขามีคิวเล่นคอนเสิร์ตที่วัดจุลามณีค่ะ
และแน่นอนค่ะเลขทูปที่วัดจุลามณีที่คุณโชคเขาจุดได้ก็คือเลข สี่ เจ็ด สอง โอ้โห เต็มหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ
ไปกันต่อค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ

เจ้าแม่จงอางกราบ ไหว้และขอพร้ ด้วยนะคะ โอ

ส่วนเลขที่สารเลขที่สารเจ้าแม่งูจงอางนะคะ
ก็คือสี่หนึ่งแปดเนี่ยข้าง

ย้ำนะคะวัดจุลามณีก็คือ
คือซ้ายสุดนะคะตรงกลางคือเก้าหก

ส่วนเจ้าแม่งูจงอางเนี่ยก็คือสี่หนึ่ง

ทันไหมอะจดไม่ทันแคปหน้าจอเลยนะ
อีกทีนะว่าลอตเตอรี่งวดนี้ออกอีกครั้งนะคะ
วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลื่อนมาจากวันที่หนึ่งเนาะ

ส่วนคนนี้ต้องบอกว่าปังอย่างต่อเนื่องนะคะ

ล่าสุดนะคะพรที่ขอพ่อปู่สำเร็จตามที่หวังค่ะ
ซึ่งงานนี้พี่แก้วฟ้าของเราก็เล่าให้น้องรถเบสฟังนะคะว่า
เมื่อวานนี้เดินทางไปที่อาสมฤษีเนรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

นำข้าวต้มมัดจำนวนหนึ่งร้อยมัดเนี่ยค่ะตามภาพเลยค่ะ
ขนมกล้วยจำนวนหนึ่งร้อยกระทงมาแก้บนกับพ่อปู่ตามสัญญานะคะ
ซึ่งบอกเลยนะคะว่าที่นี่ที่ต้องกลับมาแก้บนครั้งที่สองเนี่ย
เพราะว่าขอแล้วได้เรื่องงาน
สมหวังเลยคุณผู้ชมยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะพี่แก้วฟ้าก็ขอเอาใจแฟนบันเทิงไทยรัฐค่ะ
จุดทูปเสียงโชคให้กับแฟนๆค่ะนี่คุณผู้ชมพี่แกบอกว่าเก้าหนึ่ง
แต่ดูไปดูมาก็คล้ายเก้าเจ็ดเจ็ดไหมพี่แจ๊ค
แต่ส่วนตัวมองเป็น สามหนึ่งเจ็ด นะ นะคะก็เอาเป็นว่า เอาเหรอ เชอรี่มองเป็น เก้าหนึ่งเจ็ด พี่แจ๊ค
มันหยักไงแล้วตรงหัวของก้าวมันแบบจาง
แล้วแต่ว่าใครจะมองเป็นเลขอะไร